ยังเหมือนเดิมมีแต่แย่ลงมันไม่ได้คืนความสุขเลยเพราะว่าการหาเงินหาทองทุกวันนี้

ตัวเลขที่เรื่องเศรษฐกิจทั้งหมดมันตกหมด

ตั้งแต่ระดับพื้นที่ถึงระดับสูง
ยังไม่สามารถลดความรุนแรงจากอดีตสู่ปัจจุบันได้
แต่ว่าความสุขที่ประชาชนต้องการตอนนี้
คือความสุขระยะยาวที่ยั่งยืน
ก็อยู่ที่ว่าตอนนี้คสชจะปูพื้นฐานยังไง
คสชเองก็ต้องก็ต้องสะอาด
คืนความสุขให้ประชาชนผมว่าคืน
ถ้าอยากคืนเร็วๆนะตามรถแมพให้มีการเลือกตั้งเลย

นี่ไม่เห็นผลงาน ผมขี้เกียจพูดแล้ว
พูดไปก็เท่านั้นนะ

ท่านได้อะไรกลับมาบ้าง

ปีแล้วภายใต้การบริหารประเทศของคอสชนะคะ
ความจริงแล้วหัวข้อวันนี้มันจะมันจะไม่เครียดขนาด
ณตอนนี้ที่เรากำลังจะคุยกันในรายการสดเลยนะคะ
ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ช่วงสายของเมื่อวานขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ
มีผู้บาดเจ็บยี่สิบกว่าคนแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นบาดเจ็บเล็กน้อยก็แล้วแต่
แต่วิธีการส่งสัญญาณจากกลุ่มใดก็แล้วแต่
บอกตรงค่ะคุณผู้ชมเกินกว่าที่ทุกฝ่ายจะคาดไว้ค่ะ
เข้าไปก่อเหตุในโรงพยาบาลแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไม่ว่าจะสาเหตุจากเรื่องการเมืองจริงหรือไม่ก็แล้วแต่ด้วยนะคะ
คือนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครยอมรับได้แน่นอน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกตีความทันทีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวันนี้พอดีครบรอบสามปีคอสช.
แม้กระทั่งชื่อห้องที่วางระเบิดให้เกิดเหตุ
ที่พยายามจะเชื่อมโยงนะคะ
คุณผู้ชมคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอขมวดแล้วยังนึกภาพอื่นไม่ออก
ทุกคนยังมองไปที่เรื่องการเมือง
แต่คำถามคือถ้าใช่แล้วยังไง
หรือถ้าเกิดไม่ใช่มันเป็นอย่างอื่นอะไรได้อีกบ้าง
วันนี้ลองประเมินค่ะสามปีที่เราอยู่
ร่วมกันภายใต้การบริหารประเทศด้วยวิธีการมองและการปฏิบัติของคอสชนั้น

หนึ่งท่านค่ะไม่ได้เจออาจารย์นานเลยนะคะ
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่นี่น่าจะเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะคะฉันเริ่มจัดการเมืองไม่ค่อยเป็นแล้วนะอาจารย์
อาจารย์เป็นอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ
รองศาสตราจารยุทธพรอิสระชัยอาจารย์สวัสดีค่ะ

อีกหนึ่งท่านค่ะเดี๋ยวจะหาว่าฟังคนแค่ไม่กี่คน
นิด้าโพลเป็นหนึ่งในสำนักที่ทำออกมานะคะแล้วก็สะท้อนได้บางส่วน
แต่ในรายละเอียดของตัวเลขที่ออกมาทั้งคนรักคนไม่รัก
คนยังให้โอกาสคนไม่อยากจะให้โอกาสแล้วเนี่ย
ในรายละเอียดคนสะท้อนอะไรผ่านการทำโพลของทางนิด้าโพลบ้าง
อาจารย์เป็นผู้มนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณฐาวินิตนัยภาคสวัสดีค่ะอาจารย์

จริงหัวข้อมันจะไม่ค่อยน่าเครียดเท่านี้ถ้าตอนสายไม่เกิดเหตุนะคะ
ให้อาจารย์ณฐาก่อนค่ะอาจารย์คืออาจารย์อาจจะไม่ได้มาทางสายการเมือง
รัฐศาสตร์หรือว่านิติศาสตร์กฎหมายมหาชนใดที่มันจะเกี่ยวข้องกับการเมืองเข้มเนี่ยนะคะ
แต่เอาภาพก่อนค่ะอาจารย์คือภาพวันนี้อาจารย์สามารถประมวลอะไรได้ไหมว่า
มันเป็นการสะท้อนอารมณ์ของสังคม มันจะเชื่อมโยงกับวันพอเหมาะพอเจาะของคสช.
หรือมันอาจจะเป็นแค่ลูกต่อเนื่องของคนที่พยายามจะส่งสัญญาณสองเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มาแล้ว
คือในมุมของอาจารย์นะคะนี่มันเป็นวิธีการส่งสัญญาณอะไรของใครได้บ้างคะ
ก็คงจะเป็นเรื่องการเมืองนะคะ เพราะว่ามันพอเหมาะพอเจาะเกินไปนะคะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ในวันที่เกิดและหลาย ๆ เรื่องอะค่ะ ในวันที่เกิด
มันก็คงไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วมั้งถ้าเราจะลองพิจารณาดู
อย่างว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญเนี่ยอาจจะทำให้ทางรัฐบาลตั้งรับได้ดีกว่า
ในการที่จะดูแลความปลอดภัยของประชาชนแทนที่จะคิดว่าเป็นเหตุบังเอิญนะคะ
อาจารย์ค่ะตอนที่นิด้าทำโพลเนี่ยนะคะคือนิด้าทำโพลหลายแบบ
กับคนที่เป็นเหมือนกับโจทย์ของนิด้าในการทำมันมีหลายแบบ
ว่าจะถามที่ตัวบุคคลหรือถามที่ตัวประเด็นเอาบรรยากาศของการตอบโพลค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับคอสชการเมืองสังคมสภาพบ้านเมืองอารมณ์ของคนเนี่ย
ให้ความร่วมมือในการพูดไหมอาจารย์
ให้ความร่วมมือค่ะเพราะว่า โพลที่เราทำนี่เราใช้วิธีโทรศัพท์ไป
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ต่อหน้าต่อตาที่ว่าเขาจะต้องเสียแทร่งหรืออะไร
แล้วไม่เห็นหน้าเพราะฉะนั้นเขาจะพูดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็โพลที่เราโทรไปเนี่ยเราก็เป็นลักษณะที่ว่าเขาให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปบังคับให้พูดนะคะก็จะพูดอะไรก็ได้นะคะ ฉันอาจจะลงรายละเอียด
อาจารย์มีตัวอย่างบ้างไหมคะเช่นสมมุติคนที่ยังเป็น เอฟ ซี คอสช.
ยังให้กำลังใจลุงตู่เนี่ยนะคะคือยังตอบด้วยอารมณ์เหมือนกับ
ยังมีความหวังเต็มเปี่ยมไหมหรือว่าก็เหมือนเข้าใจสถานการณ์
หรืออาจจะผิดหวังให้เห็นบ้างเล็กน้อยแต่ยังอยากให้ลุงตู่อยู่ต่อ
แม้กระทั่งคนที่ไม่ชอบไม่เอาเลยตั้งแต่แรก
คือรู้สึกชินขึ้นไหมขี้เกียจจะพูดขี้เกียจจะบอกไหม
มันมีตัวอย่างให้เห็นอารมณ์ของคนตอบคำถามไหมคะ
ก็มันจะออกมาในรูปของสถิติซึ่งมันก็จะเป็นกลาง
มันจะไม่เป็นเรื่องของว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ

เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเลขเนี่ยคนที่ว่าบอกมีความสุขเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
อันนี้ก็คือว่ามันเป็นอารมณ์ที่แปลงออกมาเป็นตัวเลข แล้ว เรียบร้อย อ่า ค่ะ
แล้วพี่บอกว่ามีความสุขคงเดิมเนี่ยก็คือ สี่สิบสอง
ถ้ามันเอามารวมกันแล้วเนี่ยก็คือเท่าเดิมกับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็
ส่วนที่ว่าความสุขน้อยลงอันนี้ก็อาจจะมีอารมณ์ ที่ไม่พอใจอะไรเนี่ยค่ะ

ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เรา เราสามารถบอกเอาสมมติเนี่ยค่ะที่เราเทียบกันแค่สองปีเนี่ยนะคะอาจารย์
คือมันสามารถจะบอกได้ไหมว่าคนที่รักก็ยังรักเหมือนเดิมหรือคนที่รัก เริ่มแผ่ว
อาจจะรักน้อยลง รักน้อยลงนิดนึง
คือเราสามารถบอกจากโพลได้เลยไหมคะอาจารย์
สามารถจะบอกได้ในแง่ที่ว่าความสุขเขาลดลง
ความสุขเขาลดลงก็แปลว่าความไม่พอใจก็น่าจะเพิ่มขึ้น
แต่ว่าระดับของการเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าดูตามเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็จะไม่มากนะคะ
อย่างเช่นมีความสุขน้อยลงเนี่ยเขาก็มีความสุขน้อยลงประมาณสามกว่าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์กว่า
แต่ว่าคนที่มีความสุขเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็ มีความสุขเพิ่มขึ้นลดลง
แต่ว่าคนที่เคยมีความสุขอยู่จำนวนนึงสุขน้อยลงแล้ว
คือถ้าเราดูจากตัวเลขเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าไม่ใช่ว่าไม่เหลือคนรักแล้ว
แต่ก็ต้องยอมรับว่าแนวโน้มมันมันแผ่วจากเดิมแผ่วจากเดิมแต่ยังมีไม่ใช่ไม่มี
ยังมีการที่เราทำแบบเปรียบเทียบระหว่างปี ห้าเก้า กับปี หกสิบเนี่ยก็เพื่อให้เห็นแนวโน้มนั่นเองนะคะว่า
กราฟมันขึ้นหรือกราฟมันลง มีความสุขมากขึ้นหรือมีความสุขน้อยลง ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราดูปีเดียวเราอาจจะมองไม่เห็น
อาจารย์เดี๋ยวที่ฉันกลับมาถามในรายละเอียดว่าวิธีการตั้งคำถามมันเกี่ยวไหม
บางทีเราไปตั้งคำถามแบบ จะตอบว่ามีความสุขมันก็ก้ำกึ่งอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ณฐาบอกค่ะอาจารยุทธพรคือก็ไม่คิดซับซ้อนนะ
คือดิฉันไม่ต้องมีความรู้เรื่องรัฐศาสตร์ใดมันพอเหมาะไปไหมอาจารย์
กับสายวันนี้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยมันพอเหมาะกันเกินไปไหม?
คือด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นลักษณะของสถานการณ์ที่ยังไม่มีความชัดเจน
นะฮะคือถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าฝุ่นยังคลุ้งอยู่
ดังนั้นก็ก่อให้เกิดการตีความได้หลากหลายครับ
บางคนอาจจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมือง
สถานการณ์ทางเศรษฐกิจหรือความนิยมของรัฐบาลอะไรต่างก็เป็นไปได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าเราอาจจะต้องรอผลการสอบสวนของเจ้าที่รัฐ
จะเป็นฝ่ายความมั่นคงหรือตำรวจอะไรต่างที่จะออกมา

ถ้าถามว่ามันพอเหมาะเกินไปไหม
ก็อาจจะตอบได้คำตอบเดียวนะคะว่าใช่มันอาจจะพอเหมาะเกินไป
แต่ทีนี้ถ้าลองกลับไปดูสองเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เป็นการระเบิดเหมือนกันเนี่ยนะคะ
หรือจริงแล้วอาจจะไม่จำเป็นเกี่ยวกับคอสชโดยตรงหรอกอาจารย์
อาจจะมีความไม่พอใจ โดยรวม
ที่อาจจะไม่ได้หมายความถึงคอสชก็ได้นะ
อาจจะหมายถึงเขาไม่พอใจกับเช่นปากท้อง
ซึ่งแม้ว่ารัฐบาลจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะ
แต่คือความหมายมันอาจจะแบบฉลับออกจากการเมืองออกไปได้อาจารย์
คือเราควรจะเปิดกว้างแค่ไหน?
ผมคิดว่าใช้คำว่าความเป็นไปได้ดีกว่า
เพราะมีความเป็นไปได้ไหมก็ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้
แต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่มีอะไรที่จะบ่งชี้ได้อย่างชัดเจน
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีความเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมือง
ทางเศรษฐกิจหรือความไม่พอใจอะไรต่างๆ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรายังไม่มี สิ่งที่จะบ่งชี้ได้อย่างชัดเจน

คุณผู้ชมคะแต่อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
ไม่ว่าจะเกี่ยวโดยตรงชัดเจนแค่ไหน
แต่วิธีการส่งสัญญาณหรือต้องการจะจะพูดผ่านการสร้างสถานการณ์แบบนี้ในโรงพยาบาลเนี่ย

ไม่ว่าจะที่ใดของโลกก็แล้วแต่ ชื่อห้อง ครับ เขามีความพยายามในการผูกโยงว่าเอ๊ะเกี่ยวข้อง

ก็มีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าถ้าถามว่ามีอะไรที่บ่งชี้ได้ขนาดนั้น
ผมคิดว่าณวันนี้ในสถานการณ์ที่มันอาจจะถูกเชื่อมโยงกับหลายอย่าง
เพราะว่าเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาพอดี
เกิดขึ้นในช่วงที่รัฐบาลอาจจะ

ผลงานทางเศรษฐกิจอะไรต่างปากท้องพอดีหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคลุกฝุ่น

พอไม่มีความชัดเจนโดยทั่วไปแล้ว
อะไรที่ยังไม่มีการบ่งชี้ได้อย่างได้ชัด
ในทางวิชาการเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะฟันธงว่าเป็นลักษณะอย่างไรครับ
อาจารย์ถ้าคิดแบบคนแบบจับผิดการเมืองเลยนะคะ
หรืออาจจะไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณถึงคอสชหรือรัฐบาล
แต่เป็นการส่งสัญญาณเจาะจงถึงนายกรองนายกฝ่ายความมั่นคงป่ะคะ

เป็นความขัดแย้งภายในกันเองไหม
มีอำนาจอะไรที่เหมือนกับแย่งชิงกันอยู่

คือถ้าเป็นคอการเมืองเวลาเขาวิเคราะห์อะไรต่าง
มันมีโอกาสที่จะเอาสถานการณ์ต่างมาเชื่อมโยง
แต่ว่าถ้าเป็นการวิเคราะห์ในทางวิชาการผมคิดว่า
สถานการณ์ที่จะเชื่อมโยงต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่มีข้อบ่งชี้ชัด
เราก็ไม่ควรที่จะไปฟันทงซะก่อนว่ามันต้องเกี่ยวอย่างนั้นแน่นอน
ต้องเกี่ยวอย่างนี้แน่นอนแต่ต้องอาจจะบอกได้ว่ามีความเป็นไปได้ครับ
อีกแบบอาจารย์ สมมุติเกี่ยวกับการเมืองนั่นแหละ
แต่เป็นไปได้ไหมที่คนก่อเหตุคือเป็นคู่ตรงข้าม
กับคอสชหรือรัฐบาลปัจจุบันมันจะชัดขนาด
แง่ของการเป็นคู่ตรงข้ามเนี่ยก็แน่นอนแหละครับ
คนที่ก่อเหตุไม่ว่าสถานการณ์ในรัฐบาลใดเนี่ยนะฮะ
โอกาสที่จะเป็นคู่ตรงข้ามนั้นมีสูงกว่าการที่จะเป็นฝ่ายเดียวกันอยู่แล้วนะ
เพราะว่าในสถานการณ์ของรัฐบาลต่าง
ก็ต้องพยายามที่จะรักษาเสถียรภาพรัฐบาลให้มากที่สุด
ดังนั้นถ้าจะบอกว่าเป็นการสร้างสถานการณ์จากโดยรัฐบาลเองต่าง
โอกาสที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะรัฐบาลใดค่อนข้างที่จะมีน้อย
กว่าฝ่ายที่อาจจะต่อต้านหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล

อาจารย์ถ้าสมมุติเท่าที่เราคุยกันมา สามสี่ เป้าเนี่ยนะคะ
คืออาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ต้องการส่งสัญญาณทางการเมืองเลย
แต่โอเคมันรวบรวมกันมาสองสามครั้ง

หรือสอง คู่ตรงข้าม ของคอสชและรัฐบาลตอนนี้นะคะ
ซึ่งมันก็ชัดมากนะถ้าจะวิเคราะห์เนี่ยนะคะ

เป็นการสะท้อนให้เห็นความปริแตกภายใน

มันจะเป็นอะไรได้อีกอะอาจารย์

ครับเนี่ยก็เพราะว่าเรามีการไปเชื่อมโยง
กับสถานการณ์เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับณวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องให้สถานการณ์มันนิ่งก่อนเพราะสถานการณ์ไม่นิ่งก็จะเกิดการเชื่อมโยงว่าเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างไร
แล้วก็บางครั้งอาจจะไปเชื่อมโยงว่าเป็นชื่อห้องบ้าง
อะไรบ้างเกี่ยวข้องกับผู้นำในรัฐบาลอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราถอดเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงกับสถานการณ์เหล่านี้ออก
แล้วก็ดูข้อมูลข้อได้จริงอาจจะเห็นภาพอีกมุมหนึ่งก็ได้
ดังนั้นจึงบอกว่าการที่จะฟันทงได้ว่าสถานการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะใครกลุ่มไหนอย่างไร
ก็คงต้องรอให้ฝุ่นมันหายตลบ
หรือมีลักษณะของการสืบสวนสอบสวนในเรื่องข้อเท็จจริง
ที่มีพยานหลักฐานต่างที่เชื่อถือได้ออกมาก่อน
เพราะว่าถ้าตอนนี้มันก็จะกลายเป็นดราม่าการเมือง
เป็นเรื่องการไปเชื่อมโยงสถานการณ์ต่างอะไรต่างเหล่านี้
ซึ่งแน่นอนคอการเมืองก็จะชอบในลักษณะอย่างนี้
แต่ว่าสุดท้ายหลายกรณีที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ย
พอผลออกมามันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหมายกัน
หลาย ๆ กรณีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องรอให้สถานการณ์
มันพ้นจากสภาวะของความไม่ชัดเจนตรงนี้ไปเสียก่อน
ค่ะอาจารย์ณฐาคะ
สมมุติว่าถ้านิด้าเกิดสำรวจหลังจากวันนี้

ก็อาจจะต่างแต่อาจจะเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เยอะมาก
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ไม่พอใจเนี่ย
เขาก็ไม่พอใจเรื่องเศรษฐกิจ
แต่ว่าเรื่องของระเบิดเรื่องของความรุนแรงเนี่ย

เพราะฉะนั้นความสุขอาจจะลดลงสักเล็กน้อย

อาจารย์การการไปถามคน ที่ ค่ะ
การทำโพสต์แล้วถามคนจังหวะไหนที่บ้านเมืองมีอะไรเนี่ย
มันมีผลแบบบวกลบสักกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์
อันนี้ก็บอกไม่ได้นะเพราะว่าบ้านเมืองเป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นอะไรล่ะมันแล้วแต่มันเป็นอะไร
อย่างเช่นเหตุการณ์รุนแรงอย่างนี้ค่ะระเบิดแล้วมีคนเจ็บ ก็ต้อง
ก็ต้องลองทำดูเพื่อที่จะทราบว่ามันจะต่างกันสักกี่เปอร์เซ็นต์
แต่ว่าความไม่พอใจโดยส่วนใหญ่ที่เป็นอยู่แล้ว
จากผลโพลอะไรต่างจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจมาโดยตลอด

อันนี้ก็ตั้งแต่ปี ห้าเก้า และปี หกสิบ ก็ยังเป็นเรื่องเศรษฐกิจอยู่
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาวันนี้ที่ว่าเป็นเรื่องระเบิดเรื่องอะไรเนี่ย
มันอาจจะมีผลมากพอสมควร เพราะว่าจุดแข็งของคอสช.
และความพึงพอใจและระดับความสุขของคนที่บอกว่ามีความสุข
และเหตุของความสุขคืออะไรก็คือความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง
นั้นเมื่อเกิดเหตุที่ทำให้ความสงบสุขมันลดลง
ความสุขมันก็ย่อมจะลดลงอันนี้ก็เลยเป็นเหตุที่
อาจารย์คิดว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจว่าเหตุที่เกิดขึ้น
อาจจะไม่ชัดเจนอาจจะยังไม่แน่นอนฝุ่นยังตลบอยู่หรืออะไรก็ตาม
แต่มันเป็นเหตุซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ไปกระทบกับจุดแข็งของคอสช.
ซึ่งทำให้ประชาชนจำนวนมากยังสนับสนุนอยู่คือความสงบเรียบร้อยค่ะ
คือที่ตอบว่าทำไมยังสนับสนุนอยู่ก็เพราะความสงบนี่แหละ

แล้วเหตุการณ์นี้พูดกันตรงคือมันไปจี้ในจุดแข็งพอดี

คุณผู้ชมคะการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของผู้บัญชาการทหารบก

ท่านก็ยังไม่ได้ฟันทงอย่างที่เราอยากจะให้ฟันนะคะ
เอาเข้าจริงแล้วเราก็อาจจะต้องการคำตอบเร็วไปนะคะ
เพราะว่าถ้าฟันทงเร็วเกินไปก็จะแปลกไปอีกแบบนึงนะคะอาจารย์
แต่ท่านก็ให้สัมภาษณ์ค่อนข้างจะกระชับกระชับมากนะคะ
ว่าเหตุการณ์ทั้งหมด สาม กรณีด้วยกันที่โรงละครแห่งชาติหน้ากองสลาก
ก็เป็นเคสเดียวกันคือเป็นไพร์ทบอมนะคะ
ในขณะที่ดูแค่พื้นฐานว่าใช่กลุ่มเดียวกันทั้งสามเหตุการณ์
หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวนะคะใช่กลุ่มเดียวกันทั้งสามเหตุการณ์เป็นของคนกลุ่มเดียวกัน
แต่กลุ่มที่ว่าคือกลุ่มไหนก็ยังไม่สามารถฟันทงได้นะคะ
แล้วก็ในส่วนของการประชุมกันของทางรองพบตรเกิดขึ้นประมาณสักสี่โมงนะคะ
ถ้าเป็นไปตามเวลาที่ท่านนัดเนี่ยนะคะก็จะรวมทุกฝ่ายเข้าไป

ตั้งแต่ประมาณสักต้นเมษาแล้วมากลางพฤษภา
แล้วก็มากึ่งจะปลายพฤษภา
คำถามคือว่า ถ้าไม่ได้เลือกวันนี้พอดี
เราอาจจะคิดเป็นอื่นก็ได้ก็คือมีเป็นระยะเป็นระยะใช่ไหม
แต่สถานที่ที่ใช้ในการก่อเหตุ
มันก็บอกถึงความมั่นคงและการส่งสัญญาณได้

ถ้านี่คือจุดแข็งที่คนส่วนใหญ่
หวังพึ่งพิงคอสชคือเรื่องความมั่นคง
นี่ยังจะเป็นจุดแข็งต่อไปหรือไม่
และที่สำคัญคนที่แฮปปี้น้อยลง

ว่าถ้าคอสชจะอยู่ต่อไม่ว่าจะนานหรือไม่
ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเขาต้องทำอะไรบ้าง
อยู่สั้นก็ต้องทำนะคะที่เราพูดเนี่ยอยู่สั้นก็ต้องทำนะคะ

มาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม

ว่าทางไทยรัฐทีวีได้ชวนคุณผู้ชมโหวตค่ะ
เป็นการโหวตที่หวาดเสียวดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม

หรือบอกสิ่งที่เราต้องการได้บางส่วนก็ได้นะคะ
เราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ
แล้วก็โหวตที่ว่านี้เนี่ยจะปิดคือทุ่มตรงวันนี้นะคะ
เพราะว่าครบรอบสามปีคอสชนะคะ

และการปฏิรูปประเทศของคอสชหรือไม่
คำถามกว้างค่ะคำถามกว้างค่ะคุณผู้ชม
และก็ให้คุณผู้ชมเลือกแค่สองอย่างค่ะ

สะกดเป็นภาษาฝรั่งอังกฤษเนี่ยนะคะ

แล้วก็ทุกหนึ่งโหวตของแต่ละท่านเนี่ยนะคะ

การโหวตสะสมตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นมานะคะ
ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ท่าน

มีความพอใจอันนี้ชื่นใจค่ะคุณผู้ชม
พอใจไปหมื่นเก้าห้าร้อยกว่า
และก็ไม่พอใจ แปดพันสามร้อย เศษๆค่ะคุณผู้ชม

หลังจากที่โหวตมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ
อันนี้ทำทำง่ายกว่านี้ได้เยอะเลยนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ แต่ก็น่าสนใจนะคะ
เพราะว่าอันนี้เป็นทางทีวี
อันนั้นมันเป็นทางโทรศัพท์

ถ้าจะบอกว่าเวลาเราจะถามคนไทยนะตอนนี้
ว่าพอใจกับคอสชหรือไม่พอใจในวาระสามปี

เพราะจริงเนี่ยในมิติการทำงานรัฐบาลเนี่ย

ก็คือเรื่องของการเมือง

คราวนี้เนี่ยถ้าโจทย์ในการถามเนี่ยนะครับ

แต่ว่าปัญหาอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจด้วย
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบ
กับผู้คนในชีวิตประจำวันค่อนข้างสูงมาก

ถ้าไทยรัฐทีวีจะทำต่อเดี๋ยวชวนผู้ชมโหวตใหม่นะ
แล้วบวกเข้าไปเรื่องปากท้องอะไรเนี่ยนะคะ

การสร้างความปรองดองปัญหาในเรื่องการปฏิรูป
ก็หลายส่วนก็เป็นผลงานที่คอสชก็ทำไว้

ในเรื่องของการที่ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม
เช่นในเรื่องของการสร้างความปรองดอง

เราอาจจะยังไม่เห็นข้อเสนอที่ออกมาแล้วนำไปขับเคลื่อนได้
อย่างเป็นรูปธรรมในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง

ที่คอสชเข้ามาเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด
โจทย์ใหญ่หนึ่งก็คือเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยนะครับ
ซึ่งการปฏิรูปประเทศไทยก็มีทั้งข้อเสนอ
ตั้งแต่ชั้นของสปชมาสู่สปท.
แล้วก็หลายอย่างก็กำลังเป็นร่างกฎหมายอยู่นะตอนนี้

เพียงแต่ว่าการจัดระบบของการปฏิรูปนั้น
หรือการมีแพลตฟอร์มการปฏิรูปที่เป็นระบบเนี่ย
เป็นการปฏิรูประยะสั้นกลางแล้วก็ยาวเนี่ย ยังไม่เห็น ชัดเจนนัก อืมค่ะ
แต่ถามว่าพอถามคำถามในลักษณะนี้
คนเขาก็ต้องโหวตว่าเอาละก็เห็นมีผลงาน
ก็มีการทำเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นรูปธรรมอะไรแบบนี้นะครับ
ก็จึงออกมาในลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะพอใจ
อยู่มากกว่าไม่พอใจประมาณครึ่งหนึ่ง

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในแง่ของความมั่นคงทางการเมือง
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นอันหนึ่ง
แง่ของการที่ทำให้ไม่มีเรื่องของการเคลื่อนไหว
ของม็อบต่างนะฮะที่เป็นลักษณะปักหลักพักค้าง
แน่นอนอาจจะมีกลุ่มซึ่งเขาคัดค้านไม่เห็นด้วย
แต่ว่าก็เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวเป็นลักษณะเฉพาะ
กรณีเฉพาะครั้งคราวบางเวลา

แล้วก็กระทบชีวิตประจำวันของผู้คน
ทำให้การเดินทางลำบากมากขึ้น
การใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นตรงนี้ก็ไม่มี
ซึ่งก็อาจจะเป็นผลงานที่สะท้อนเห็นได้ว่า
ตรงนี้เป็นสิ่งที่คนนั้นพอใจ

ความมั่นคงของรัฐกับความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย

เช่นความมั่นคงรัฐทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวต่างไม่มี
แต่ความมั่นคงมนุษย์อาจจะถูกตั้งคำถามในเรื่อง
สิทธิมนุษยชนในเรื่องเสรีภาพในการแสดงความเห็นอะไรต่างเหล่านี้

คือคนอยากจะให้คอสชเข้ามาปฏิรูปประเทศ

ไม่รู้สีไหนต่อสีไหนสลับกันออกมานะคะ
แล้วก็การปฏิรูปประเทศคือคำใหญ่มาก
ในช่วงของการที่ถูไถกันก่อนจะมี ยี่สิบสอง พฤษภาคม

อาจารย์ณฐาที่ฉันถามในฐานะผอนิดาโพใช่ไหมคะ

ไม่เอารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ

สิ่งที่ไม่พอใจเนี่ยเป้ามันชัดคือน่าจะเป็นเรื่องปากท้อง
แต่สิ่งที่พอใจก็เห็นชัดเหมือนกันคือเรื่องความมั่นคง

อาจารย์แล้วอันไหนอันไหนจะเป็นของจริงที่

แล้วน่าจะเอาไปใช้ได้จริงเหรอคะ?

คือตรงประเด็นที่ว่าเพียงแค่ว่ามีความสุขมากขึ้น
มีความสุขน้อยลงอันนี้เป็นภาพกว้าง

เรื่องอะไรล่ะที่มีความสุขมากขึ้น

มันก็จะแบ่งเป็นสองค่ายอย่างชัดเจน
เรื่องที่มีความสุขมากขึ้นคือเรื่องของความมั่นคง

เรื่องที่ไม่พอใจก็จะเป็นกลุ่มของเศรษฐกิจนะคะ
อย่างเช่นเราก็จะระบุมาเลย
อันแรกสุดเลยที่บอกไม่พอใจที่สุดก็คือ
การแก้ไขภาพเศรษฐกิจในภาพรวม

เรื่องของแก้ไขปัญหาปากท้องเกษตรกรอันนี้ไม่พอใจ
ประเด็นเรื่องของค่าคลองชีพของประชาชนไม่พอใจ

ไม่ใช่เงินเลยคือเป็นเรื่องความสงบเรียบร้อย
เรื่องของแก้ปัญหาคอรัปชัน

อาจารย์ค่ะขออนุญาตถามและลาบละลวงนิดนึง
คือเวลาเราถามเราเกลี่ยยังไงคะ
เช่นนะคะดิฉันขออนุญาตแบ่งกลุ่มบุคคลเป็นแบบนี้
เช่นระดับการศึกษาระดับไหนนะคะ

หรือแม้กระทั่งอายุค่ะคนไม่ตามการเมือง

หรือว่าในวัยทำงานแล้วติดตามการเมือง

คือชีวิตของคนที่มาตอบคำถามนิด้านี่

เกลี่ยหมดค่ะเพราะว่าเราเวลาเราโทรไปเนี่ย
ผลที่ออกมาเราก็จะโทรไปว่า
ภาคอีสานของเรามีคนเยอะ เราก็จะโทรเยอะ อืม
ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคอะไรเนี่ย
ก็จะเป็นตามสัดส่วนประชากรของประเทศไทยเลย
ภาคไหนคนเยอะก็จะมีโอกาสได้ตอบเยอะ
ไหนคนน้อยก็มีโอกาสได้ตอบจำนวนน้อยลง

แล้วพอเราเอามาแยกอีกว่าอายุเท่าไหร่
อะไรเท่าไหร่เนี่ยค่ะก็จะเป็นไปตาม

ก็คือเป็นตัวแทนของประชาชนจริง
บางคนอาจจะบอกว่าอุ๊ยแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มันจะใช่เหรอ
มันจะต้องทำสักห้าหมื่นไหมหรืออะไรอย่างนี้

ทางสถิติแล้วมันก็ใช้ได้
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราใช้วิธีการสุ่มแบบที่ว่า
ทำให้มันสะท้อนตามสัดส่วนของประชาชนจริง
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องสุ่มจำนวนมาก
ก็สามารถจะได้ภาพที่ว่าประชาชนเขารู้สึกยังไง
พอได้เลือกได้เลือกสุ่มที่ความต่างแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้ว่าจ้างเขามาตอบ

ไม่มีอันนี้ก็คือว่าเป็นประชาชนจริงที่เขายินดีที่จะตอบ
อาจารย์อาจารย์เอาเรื่องการเมืองนิดหนึ่งได้ไหมคะ?
คืออาจารย์ ขอรัฐประศาสนศาสตร์นิดหนึ่งนะคะ
คืออาจารย์เท่าที่มองแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าน้ำหนักของเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

อาจารย์ว่าให้น้ำหนักเรื่องนี้เป็นที่การเมืองเลยไหม?
คือไม่ใช่ความพอใจว่าแบบปากท้องไม่ไหวแล้ว

นี่มันคือเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองที่มันไม่ได้หายไปป่ะคะตลอดสามปี

ที่เกิดขึ้นที่มี นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการเมืองก็อย่างที่ได้พูดตอนต้นรายการว่า วันนี้เลย
เอาเป็นว่าความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่พนักงานสืบสวนสอบสวนใดๆนะคะ ค่ะอาจารย์
แต่ดูตามสถานการณ์แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการเมือง
แล้วมันก็มีพศมีเดือนมีพศมาแล้วว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องของการเมืองก็คงจะเข้มข้นขึ้น
ถ้ายังไม่บอกว่าจะเลือกเมื่อไหร่มันก็อาจจะ
ก็ไม่รู้ก็คงจะอยู่ไปเรื่อยละมั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อาจารย์ถ้าเรามองลักษณะของการก่อนะคะ
ซึ่งดิฉันก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการก่อเหตุในโรงพยาบาล
ไม่เป็นสิ่งที่ยอมรับในทุกมุมโลกนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเกิดในห้องที่
ไปพ้องกับนามสกุลรองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะคะ

หรือเป็นคนกันเองพยายามจะบอกว่าไม่ได้มั่นคงอีกต่อไป

หรือว่าพุ่งไปที่ความแตกแยกข้างใน
อันนี้อาจารย์จะตอบได้ยังไงคะ อาจารย์ก็ตอบไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าถ้าจะดูแล้วเนี่ย ประโยชน์ที่จะได้ใคร
จะได้จากการทำอันนี้ คนที่ทำอันนี้เขาก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีใครรับได้หรอกกับการที่วางระเบิดในโรงพยาบาล
ที่มีระเบิดในโรงพยาบาล
แต่ก็แน่นอนในเมื่อทราบอยู่แล้วว่ารับไม่ได้
ทำไมทำก็แปลว่าเขาไม่ได้สนใจว่ารับได้หรือรับไม่ได้
เขาสนใจผลประโยชน์อีกแง่หนึ่ง
ที่ว่าก็ทำในที่ที่รับไม่ได้นั่นแหละ
ขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อาจารย์ชุพรเดี๋ยวเราต้องยอมคุยเรื่องการเมืองกันแบบเข้มๆสักอีกหนึ่งยกนะคะว่า

เพราะถ้าจุดแข็งของคอสชคือเรื่องความมั่นคงจริง
นี่คือสิ่งที่บอกที่ชัดเจนที่สุดด้วยหรือเปล่าตลอดสามปีนี้ว่า
มันไม่ใช่ไม่ใช่ตลอดมาไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว

นี่เป็นคำถามก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะ จดตัวเลขตกไปตัวหนึ่งค่ะห่างกันนิดเดียวค่ะ
เอาใหม่นะคะคือทุกเสียงที่คุณผู้ชมโหวตมานับหมดนะคะ

ฉันพูดตัวเลขแบบกลมไปดีกว่านะคะคุณผู้ชม
ว่าที่โหวตมาประมาณสักสามหมื่นตอนนี้สามหมื่นแปดพันกว่าแล้วเนี่ยนะคะ
พอใจ หมื่นเก้าพัน เศษไม่พอใจ
เมื่อสักครู่นี้เราตกตัวเลขที่จดมาไปตัวหนึ่งค่ะอาจารยุทธพร
ไม่พอใจ หมื่นแปดพัน กว่าไม่ต่างเท่าไหร่
ตอนแรกนี้นึกว่ามีการกรองคะแนนบางส่วนทิ้งค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นการจดตัวเลขมาผิดไปนะคะ
คุณผู้ชมยังโหวตได้ทุ่มตรงปิดนะคะ

ใครรู้สึกว่าทำไมมีคนพอใจเยอะจัง

แล้วเดี๋ยวทุ่มหนึ่งมาดูกันว่าตกลงแล้ว
สชควรจะฟังเสียงเราแค่ไหน

วันนี้ที่เกิดขึ้นอาจารย์ให้น้ำหนักไปทางไหน
ขัดแย้งภายในพุ่งไปที่ตัวพลเอกประวิทย์ ครับ
หรือคอสชโดยรวมกลุ่มการเมืองตรงข้าม

ก็น่าจะต้องเป็นกลุ่มตรงข้ามนะครับ
อันนี้คือพูดบนสิ่งที่ไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรเลยนะฮะ

เนื่องจากว่าอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับ
ไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตามเนี่ยการรักษาเสถียรภาพรัฐบาลนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากที่สุด
คราวนี้การรักษาเสถียรภาพรัฐบาลเนี่ยเมื่อสำคัญมากที่สุดแน่นอนว่าโอกาสที่จะบอกว่าฝ่ายที่อยู่ในอำนาจรัฐเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คงจะเป็นไปได้น้อย
แต่ถามว่าเป็นไปไม่ได้เลยหรือไม่ก็ไม่สามารถจะบอกอย่างนั้นได้
อาจารย์เรียนขอแย้งขอแทรกนิดเดียวเสียมารยาทแต่
ถ้าเป็นกลุ่มตรงข้ามเนี่ย มันคุ้มเหรอคะอาจารย์เพราะเขาเป็นเป้าแรกอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาน่ะเป้าแรกอยู่แล้ว
แน่นอนว่าในแง่ของการที่จะบอกว่าเป็นเป้ากับกลุ่มตรงข้ามเนี่ย
ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถระบุได้นะว่ากลุ่มตรงข้ามในที่นี้คือกลุ่มไหนอะไรอย่างไร

แต่ว่าเราก็ไม่สามารถระบุได้ก็อย่างที่บอกว่าฝุ่นมันคลุ้งอยู่ไงครับ
อันนี้ในทางทฤษฎีเนี่ยอย่างที่บอกว่าการรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าเรื่องของการที่ไปสร้างสถานการณ์
แล้วก็ทำให้ตัวเองต้องได้รับผลกระทบตรงนั้นด้วย
ถ้าในกรณีที่จะทำให้เกิดเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากฝ่ายที่อยู่ในอำนาจรัฐ
แต่คราวนี้ถามว่ากลุ่มตรงข้ามตรงนี้อย่างที่บอกเราก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
นะแล้วก็เป้าประสงค์ในการที่จะต้องการผลจากการก่อเหตุเนี่ย
ก็เช่นเดียวกันเราก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะบ่งชี้ได้นะครับว่าผลที่ต้องการนั้นคืออะไร
แต่ถามว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองไหมมันเกี่ยวข้องแน่นอนล่ะนะฮะ
เพียงแต่ว่าจะเกี่ยวข้องในลักษณะอย่างไรนะครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็ต้องรอให้ฝุ่นมันหายคลุ้งก่อนครับ
ถึงจะบอกได้ว่าเกี่ยวข้องในแง่ของการที่ต้องการเปลี่ยนรัฐบาล
ต้องการที่จะสร้างสถานการณ์รายวันเท่านั้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
อาจารย์ อาจารย์คิดว่า ความมั่นคงยังเป็นจุดที่คอสชเด่นอยู่ที่สุดไหมคะ?
ผมคิดว่าตรงนี้ยังมีความโดดเด่นมากกว่าที่จะเป็นจุดด้อย
ถามว่ามีจุดด้อยไหมก็คือเกิดจากสถานการณ์เหล่านี้
เช่นเรื่องของการเกิดระเบิดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะเรื่องของปัญหาสามจังหวัดภาคใต้
ที่ระเบิดที่ภาคใต้หรือแม้กระทั่งเหตุที่เกิดเมื่อเช้าวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
มันจะเป็นจุดด้อยที่ทำให้เกิดขึ้น แต่ถามว่าในแง่ของการชั่งน้ำหนักเนี่ยนะครับ
เหมือนอย่างเมื่อสักครู่ที่ท่านอาจารย์ณัฐฐาได้พูดถึงเรื่องของความไม่พอใจของกลุ่มที่เป็นกลุ่มนิยมชมชอบเนี่ยนะฮะ
เขาอาจจะไม่พอใจมากขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่พอใจอยู่
เนี่ยก็เหมือนกับเรื่องความมั่นคงเนี่ยแม้ว่าอาจจะเกิดเรื่องความมั่นคงในลักษณะรายวันแบบนี้
แต่ในภาพรวมคนก็จะมองว่าสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกถึงการไม่ถูกกระทบในชีวิตประจำวันนั้นยังคงมีมากกว่านะ
กับการที่ปล่อยให้มีเรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเหมือนอย่างกรณีก่อนการรัฐประหาร ค่ะ
แต่อย่างที่บอกนะครับว่าการประเมินผลงานรัฐบาลนั้นมันต้องประเมินในหลายด้านนะ
ในแง่ของความมั่นคงเป็นจุดเด่นด้านในแง่ของสังคมการจัดระเบียบต่างเป็นจุดเด่น
ซึ่งในรัฐบาลที่ไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างนี้เนี่ยอาจจะทำไม่ได้ในหลาย ๆ เรื่อง
เช่นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเช่นเรื่องสิ่งแวดล้อมเช่นเรื่องของการจัดการสลากกินแบ่ง
อย่างนี้นะครับการจัดระเบียบรถตู้อะไรเหล่านี้
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันก็มีสิ่งที่เป็นจุดอ่อนเหมือนกันเช่นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ
ซึ่งตรงนี้มันมีทั้งปัจจัยเศรษฐกิจภายในเศรษฐกิจภายนอก
และเรื่องที่ยังไม่มีความชัดเจนเช่นเรื่องการสร้างความปรองดองการปฏิรูปประเทศไทย
แม้จะมีนโยบายแต่ความชัดเจนหรือเป็นรูปธรรมนั้นยังไม่เห็นผล

ห้า แล้วกัน แหม อย่างนั้นใช่ไหมคะ?
ก็อยู่สอดคล้องกับผลโพลของอาจารย์แล้วครับ

อาจารย์ณฐาให้สักกี่คะแนนคะ
อาจารย์ขอตัวไม่ให้เพราะว่าเป็นผอนิดาโพ เข้าใจ